ไปที่จังหวัดสระบุรีครับคุณผู้ชมครับ

โมโหครับโมโหแทนคราวนี้

ที่เกิดเหตุนะครับเป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง

ไปพบร่างของนายกริจดานัยสายเมฆอายุสามสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตอยู่หน้าห้องมีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสอง
คือเข้าท้องนะครับมีอวัยวะภายในออกมาเลย
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนางสาวลักษณะวันอายุ
เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตถูกยิงกลางหลังหนึ่งนัด
ขณะพยายามเข้าไปช่วยสามีครับรวมถึงนางสาวถิติวันอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นเพื่อนร่วมงานคนนี้เนี่ยถูกยิงที่แขนซ้ายหนึ่งนัด
ทั้งสองคนอาการสาหัสคุณผู้ชมแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรี
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนเบอร์สิบสอง สองปลอกตำรวจเก็บไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ก่อเหตุคือนายภัยทูลโพศีทองอายุสามสิบหกปีก่อเหตุเสร็จปั๊บขับรถกระบะ
หนีไปพร้อมกับเมียผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุครับ
สอบถามในต่อมคนนี้เป็นคนงานในแคมป์เล่าบอกว่า
ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเคยเป็นเพื่อนรักกันนะตอนแรกก็อยู่ห้องติดกัน
แต่เมียทั้งคู่ทะเลาะกันคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอก
เมียทั้งคู่ทะเลาะกันทะเลาะปั๊บต่างฝ่ายต่างไปฟ้องผัวของตัวเองนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็เลยย้ายไปอยู่ห้องสุดท้ายของแคมป์
ส่วนสาเหตุที่ยิงกันก็น่าจะเกิดจากเมียทะเลาะกันนี่แหละ
เมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุทำงานแล้วเลิกห้าโมงเย็น
หลังเลิกงานก็มานั่งดื่มนะครับ
ส่วนผู้ตายกับเมียเนี่ยหยุดงานนั่งดื่มเหล้ากันอยู่แล้วนะครับ

ผู้ตายก็เลยเดินไปที่ห้องของผู้ก่อเหตุ
จะเคลียร์ปัญหาซะหน่อยแต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
คุณผู้ชมฮะกลับเข้าห้องนะครับ
แล้วผู้ตายก็ยังโวยวายอยู่หน้าห้องใช่ไหม
ผู้ก่อเหตุคว้าปืนออกมาเลยแล้วก็ยิงใส่ครับ
เรื่องเมียเขานี่แหละเมียเขาปากไม่ดีก็คือ

คนตายอะครับเขาก็แบบทะเลาะกันทางเฟสด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
มันก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรนี่
แต่อย่างเมื่อวานเนี้ยเขาไม่ได้ทำงานเขาหยุดงานคน
คนตายกับเมียเขาไปโวยวายอย่างนี้
ไอ้คนนั้นมันก็ทนแล้วมันก็ไม่พูดคนไม่พูดอะครับ
มัน อ๋อมือปืนนี่ไม่พูด ไม่พูด
เป็นคนเฉยๆเออมันก็เฉยๆเงียบๆอะครับ
แม่ของผู้เสียชีวิตนะครับมาจากชายภูมิครับคุณผู้ชมครับ
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
แม่เล่าบอกว่าหลานชายเนี่ยที่ทำงานอยู่แคมป์เดียวกันโทรมาบอกเมื่อคืนนะครับ
โอ้แม่บอกแม่แทบช็อก ก่อนหน้านี้ลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย
ไม่รู้สาเหตุด้วยแต่ลูกชายเป็นคนใจร้อนนะ
ไม่ค่อยจะดื่มเหล้านะจะดื่มก็ช่วงเทศกาลเท่านั้น
ส่วนลูกสะพ้ายยอมรับว่าก็เป็นคนใจร้อนโมโหร้ายนะครับ
แม่มองว่าคนก่อเหตุร้ายเกินไปหมายถึงโหดร้ายเกินไป
จงใจฆ่าทั้งสองคนเลยใช่ไหมเนี่ย โหดโหดร้ายมากเลย ก็จะเอาให้ตายทั้งผัวทั้งเมียเลยอะ โหดร้ายมากโหดร้ายที่สุดก็ให้เขามามอบตัวซะ เขาคงวางแผนไว้
แล้วแหละถ้ามันไม่งั้นไม่มีปืนหรอกกลัวจับไม่ได้นี่แหละ กลัวมันไปฆ่าคนอื่นอีก คนมันโหดร้ายอะ ผิดใจกันกับใครก็จะไปฆ่าเขาหมดแหละ
ตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานขอสารออกหมายจับนายภัยทูล
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าพกพาปืน
ล่าสุดคุณผู้ชมมีเบาะแสว่าหนีไปที่สุพรรณบุรีบ้านเกิดครับ
ก็เลยจะประสานญาติให้เกลี้ยให้กล่อมให้มามอบตัวซะ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วครับ